ไหนเราก็พูดถึงเรื่องของโชคลาภแล้วก็พูดถึงเรื่องของแหล่งขอพรสุดปังใช่ไหมครับ
บางทีเราอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนไม่เป็นไรนะ
แต่ถ้าหากว่าเราเลี้ยงสัตว์บางทีสัตว์อาจจะนำโชคให้เราก็ได้ เฮ้ย
มีสัตว์อยู่บ้านไหมคุณผู้ชมเอามันมามานั่งดูตลอดข่าวช่วงนี้
แล้วคุณจะรู้ว่ามันจะมีวิธีใบ้โชคให้เราอย่างไรไปดูเลย
วัสดีสวีดัตจ้าพ่อจ๊ะแม่จ๋าในช่วงใกล้วันแห่งความหวังหลายคนมักจะออกไปขอโชคลาภตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่หารู้ไหมว่าสัตว์เลี้ยงก็สามารถบอกใบ้ให้โชคได้ตลอดข่าววันนี้เรารวบรวมมาฝากแล้วจ้าว่าแต่จะมีตัวอะไรมาใบ้ให้โชคบ้างนั้นตามไปดูกันเลย เริ่มกันที่ตัวแรกกับนกแก้วสาย
ฟอร์พัส โอ้ยเห็นเต็มๆเลยน้องนกแก้ว
ที่เธอเลี้ยงใช้ปากคาบหยิบตัวเลขมาโชว์
โดยนกแก้วของเธอนั้นมีอยู่สองตัวครับ
ได้แก่เจ้าไนเจลตัวสีฟ้า
และเจ้าจีเซลตัวสีเขียว

เป็นนกแก้วที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก
แถมยังมีขนอันสวยงามและฉลาดเป็นอย่างมากด้วย
ซึ่งหลายงวดที่ผ่านมาเจ้าของคลิปก็ได้ลองฝึกให้เจ้านายเจล
และเจ้าจีเซลเสี่ยงโชคให้เธอและคนดูมาแล้วหลายครั้ง
แต่ละครั้งบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกับรางวัลที่ออกสุดเลยแหละครับ
ถึงแม้อาจจะสลับกันบ้างแต่ถ้าหากดวงดี
เรียงถูกก็ปังไปแต่เลี้ยงผิดก็พังนะจ๊ะ
ใบ้ตัวเลขตัวต่อไปคือน้องหมาที่มีชื่อว่าเสียถุง
ถึงจะไม่ได้เสี่ยงโชคด้วยการเขย่าแต่ก็ใช้การงับงับเสี่ยงแทนนะจ๊ะ
แถมได้มาสองติ้วเป๊ะอีกด้วย
เก็บไปลุ้นเสียจริง
น้องหมาตัวนี้มีชื่อว่าเสียถุง
สุนัขสายพันธุ์อเมริกันบลูลี่เพศผู้อายุสี่ปี
ลุงดำบูรพาเจ้าของเจ้าเสียถุงเล่าให้ฟังว่า
ก่อนถึงช่วงประกาศรางวัลจะนำเซียมซีมาให้เสียถุงเสี่ยงโชค
ด้วยการงับไม้เซียมซีมาให้สองติ้ว
จากนั้นลุงดำก็จะนำโชคที่ได้จากเสียถุงไปเสี่ยงดวง
อีกทั้งลุงดำยังเคยได้โชคจากเสียถุงมาแล้วประมาณห้างวด
ส่วนมากจะเป็นเลขท้ายสองตัว
โอ้โหช่างเป็นหมาที่ประเสริฐเสียจริง
เห็นทีงานนี้จะต้องนำผ้าเจ็ดสีมาผูกแทนปอกคอแล้วแหละจ้า
และสัตว์ใบ้ตัวเลขตัวสุดท้ายก็คือน้องแมว
จะให้โชคด้วยวิธีไหนไปดูกันจ้า
โอ้โหได้ตัวละลูกเลยนะน้อง
ทางนี้ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ
อย่างที่เราเห็นแหละครับคุณผู้ชม
น้องแมวทั้งสามตัวนี้กำลังจับลูกปิงปอง
ซึ่งแมวทั้งสามตัวนี้มีชื่อว่าเต่าเงินเต่าทองและมีนม
โดยทั้งหมดเป็นแมวจรที่เจ้าของคลิปได้เก็บมาเลี้ยง
ซึ่งเขาเล่าว่าเคยได้รับโชคจากลูกปิงปอง
ที่น้องจับเสี่ยงดวงมาให้อีกด้วย
แหมทั้งน่ารักและมากับโชคแบบนี้ก็รักตายเลยสิครับ
เรื่องของสัตว์ใบ้โชคทั้งหมดที่เรานำมาให้ดูนี้